พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มุ่งมั่นต่อการพัฒนาด้านการประมง

พระองค์พระราชทานพันธุ์ปลานินให้กับประสบกนิกร
นำมาซึ่งการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ

คนงานจากแพร่ปลาจะมาจับปลานิลจากบ่อของเกษตรกร
ชมรมผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบางหัก จังหวัดชลบุรี
เพื่อกระจายส่งไปให้ทันขายในช่วงเช้า
จะมีตลาดซึ่งเป็นแพปลา
หมายถึงแม่ค้าคนกลางอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเราค่อนข้างเยอะนะครับ

ก็ ป้อนให้กับโรงงานนิคมต่างๆซึ่งอยู่ในในในชลบุรีในระยอง
เพราะฉะนั้นในเช้าเช้าแต่ละวันเนี่ย

ก็จะมีแม่ค้ามากมายนะครับมาซื้อปลาในพื้นในในแพของเรา
ไปขายให้กับ ผู้บริโภคอีกทีหนึ่งนะครับ

ได้มีพระราชดำริในโครงการช่วยเหลือประชาชน
ให้มีอาหารเป็นโปรตีนจากเนื้อปลาไว้รับประทาน
ประกอบกับช่วงนั้นเจ้าชายอากิฮิโต

ในขณะนั้นได้ทูลกล้าวทูลกระหม่อม

ซึ่งเป็นปลาที่เจริญเติบโตเร็วทน

ในปี

ปานินจิรดาปานินนะครับปานินไม่จินปานิน

มาจำนวน ยี่สิบห้า คู่หรือ ห้าสิบ ตัว
ท่านก็มาทรงเลี้ยงวิสุจิตรดา

ให้กับ กรมประมง
เสด็จมานะครับมาปล่อยด้วยตัวตัวพระองค์เองนะครับกับสมเด็จพระนางเจ้านะครับ แล้วหลังจากนั้นมาตรงนี้นะครับในหนึ่งตรงก็มีการขยับขยายปลานิล นะครับออกมาเพื่อเอาลูกออกหลาดนะครับออกมาแล้วก็จะแจกจ่ายให้ประชาชน
มาถึงวันนี้ปลาพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สามารถสร้างรายได้ให้ผู้เพาะเลี้ยง
ที่นอกจากจะเลี้ยงปลานิลขายแล้ว
ยังต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นปลานิลแดดเดียว
อาชีพเกษตรกรหรือการเพาะเลี้ยงปลานิลก็ยังเป็

อาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ได้นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรีเรานะครับ
แต่ทุกอย่างไม่ไม่ได้บอกว่าได้เท่าไหร่แล้วจะเหลือนะครับ
ก็ต้องอาศัยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเฮ้ยได้เท่านี้แล้วมันมันต้องมีความพอดี
ด้วยสายพระเนธที่ยาวไกลจากปลา ยี่สิบห้า คู่
กลายเป็นอาหารที่คนไทยทั้งประเทศได้รับประทาน
และช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกษตรกร
ผมอยากให้ทุกคนนะครับเวลาเราตักปลานิลมาทาน นะครับ
นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ

สิ่งนี้ ท่านได้สร้างอะไรกับพวกเรานะ

แต่สิ่งนี้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตด้วยครับ

ที่ พระราชทานปลานิลให้กับ กับผมนะครับ
ใช้ในการประกอบอาชีพนะครับ
แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนให้กับประสงค์นิกร

ได้มีแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับ
ราคา ไม่สูงมากนะครับ
ให้กับประสบนิกรเราทุกคนได้ได้ ได้กินกันนะครับ
ผมเองถือว่ามีวาสนามากที่สามารถนำมา
ใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตัวผมเองและครอบครัวได้นะครับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน